ยุคนี้สมัยนี้นี่ใครก็มีปืนกันนะฮะ
คือพกปืนไว้ในรถพกปืนไว้ที่ร้าน
แต่เข้าใจได้แหละร้านทองเองก็เพิ่งจะมีข่าวใช่ไหม
คนร้ายบุกปล้นนะฮะก็เลยมีปืนไว้ป้องกันตัว
ร้านค้าร้านขายของชำร้านนี้ก็มีปืนเอาไว้เหมือนกันครับ
ปรากฏว่ารอบนี้เจอลูกค้าท่าทีมาแปลกแล้วเคยมีเรื่องกันมาก่อนด้วยไง
มาทำร้ายเขาก็เลยเอาปืนขึ้นมาขู่ยื้อกันไปแย่งกันมาปืนลั่นโป้งฮะ
คนที่เขาเข้ามาหาเรื่องเนี่ยโดนยิงเข้าไปอาการสาหัสสุดท้ายตายครับ

คุณผู้ชมคุณขวัญครับ ภาพค่อนข้างจะชัดเจนตั้งแต่ก่อนเกิดเหตุ
ผู้ตายคือเสื้อยืดสีดำใส่หมวกแก๊ปนี่นะฮะ
หันปีกหมวกมาด้านหลังเนี่ยเดินเข้ามาที่ร้าน
ขายของชำผัวเมียเขาอยู่ที่เคาน์เตอร์
ฝ่ายหญิงเนี่ยเดินเลี่ยงออกไปก่อนไม่อยากมีเรื่อง
ฝ่ายชายเองก็เห็นท่าไม่ดีแล้วก็เลยหยิบปืนขึ้นมา
ปรากฏว่าจังหวะเอาปืนขึ้นมาเพื่อต้องการจะขู่เนี่ยนะฮะ
ก็มีการยื้อแย่งกันจังหวะที่ยื้อแย่งเนี่ยคน
คนเสื้อดำเนี่ยก็เอามือเอื้อมไปต่อยด้วย พอต่อยเสร็จปั๊บแย่งกันไป
อีกเสียงปืนมันดังโป้งฮะเข้าที่บริเวณสีข้างเอวตรงจุดนี้ล้ม นี่ครับจังหวะนี้เลยฮะ พาตัวส่งโรงพยาบาลแล้วนะคนเจ็บเนี่ยแต่ไม่ทันฮะ สิ้นใจตายซะก่อนสองทุ่มกว่าๆครับคุณผู้ชม โอ้โห
เหตุการณ์เกิดขึ้นในตัวเมืองจังหวัดเพชรชบุรีครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าเทศบาลตำบลหัวสะพานนะครับ
เจ้าของร้านเนี่ยนะฮะชื่อว่านายกมลอายุสี่สิบเอ็ดปี
หลังจากที่ปืนลั่นเสร็จปั๊บเขาบอกว่าปืนลั่นนะ

แล้วพอมาถึงปั๊บเขาก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เดินทางมาถึงก็ตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ในขณะที่คนถูกยิงชื่อว่านายเอกรัชพลอายุ

แต่อย่างที่บอกนะฮะว่าสุดท้ายเขาตายนะครับ
อกจากนี้ก็เจอมอเตอร์ไซค์ของคนตายมาจอดอยู่หน้าร้าน
เจ้าของร้านเล่าให้ฟังเพิ่มเติมบอกว่าเขากับเมียนั่งอยู่ในร้าน
คนตายขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้านเสร็จปั๊บ

เขาเลยก้มหยิบปืนขึ้นมาเพื่อต้องการจะขู่แต่ฝั่งนั้นก็ไม่หยุด
แล้วสุดท้ายก็มีเสียงปืนดังลั่นขึ้นมา
นี่นะฮะเขาทำเขาบอกว่าต้องการแค่จะขู่
ไม่ได้ตั้งใจจะยิงเพื่อปกป้องตัวเองและทรัพย์สินเพราะจังหวะนั้นเขาพูดว่าผมกลืนไม่เข้าคายไม่ออกถ้า ผมปล่อยมือปืนผมหลุดผมก็ตาย ถ้าผมจับไม่แม่นจับไม่มั่นฝั่งนู้นก็จะแย่งไปได้อีก อืม ค่ะ
แล้วคือเขาก็ชกผมด้วย ฟังเพิ่มเติมครับ
มันจับปืนเราแล้วเพราะมันอยู่ใกล้แค่นี้เราจะปล่อยปืนก็ไม่ได้ ต่อยเราอีก เราจะปล่อยมือจากปืนไปสู้มันก็ไม่ได้เราก็ต้องกำปืนไว้ให้แน่นอย่างเงี้ย ไม่ได้
มือนึงก็ดึงปืนของเราไปแล้วมันก็ต่อยเราถ้าเราปล่อยเราก็ตาย เราตาย ถูก ก็เลยกลายเป็นปืนลั่นไป ปืนมันลั่นไป เห็นไหมฮะประโยคสุดท้ายเขาบอกว่าปืนมันลั่นไปครับ
มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าผู้ตายชอบมาก่อกวนที่ร้าน
และชาวบ้านหลายคนก็เดือดร้อน
เนื่องจากว่าเขาชอบมาหาเรื่องเห็นว่ามีอาการทางจิต
เพราะเคยติดยาเสพติดอันนี้ต้องตรวจสอบต่อนะครับ
ผู้กำกับการสพเมืองเพชรบุรีไปตรวจสอบครับ
บอกว่าสอบปากคำแล้วเห็นว่าสองคนนี้เคยมีเรื่องกันมาก่อนฮะ
ก็ไม่ถูกกันเพราะว่าฝ่ายคนตายเองเนี่ย
ก่อนหน้านั้นเคยเข้ามาก่อกวนที่ร้าน
จนทำให้ลูกค้าขยาดหวาดกลัว
เจ้าของร้านก็เคยไปลงบันทึกประจำวัน

ตำรวจบอกว่าไม่ยากคดีไม่ซับซ้อน
เดี๋ยวไปไล่เช็ควงจรปิดอย่างละเอียด
สอบปากคำพยานบุคคลเก็บรายละเอียดหลักฐาน
ก็สามารถที่จะสรุปเหตุการณ์ทั้งหมดได้
ก่อนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ